ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวกันต่อเลยนะฮะ
กับเรื่องโควิดสิบเก้ายังคงมีให้ได้ติดตามกันอยู่
แต่ว่าช่วงนี้ต้องต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามือด้วย
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรก็มาทำหน้าที่เช่นเคยนะครับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
มีเป็นประธานในการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะจ๊ะ นะจ๊ะ
คือเมื่อวานเนี่ยท่านเป็นประธานอารมณ์ดีอารมณ์ดี
แล้วก็ประชุมกันยาวเหยียดแล้วค่ะหลังจากนั้นเนี่ยได้
ข้อสรุปแล้วที่หลายคนกังวลว่าจะล็อกดาวน์ประเทศไหมนะจ๊ะ
อืม เออแล้วก็จะมีการจำกัดเรื่องของการเดินทางข้าม
จังหวัดไหมนะจ๊ะ อันนี้สบายใจได้นะคะพี่น้องชาวไทย
เพราะว่าไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศอย่างแน่นอนแต่ แต่ต้องบอกแบบนี้
เป็นแบบนี้อีกหลายวันไม่รู้จะเป็นยังไง

อนาคตเราไม่ว่าเราไม่รู้นะคะ
เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะคะ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ท่านเป็นประธานการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบคชุดใหญ่หลังจากนั้นก็ออกมาแถลงข่าว

โดยบอกว่าจะมีการยกระดับการทำงานของสวบคให้เข้มข้นขึ้น
กำหนดโซนพื้นที่แบ่งตามความรุนแรง
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค
มอบหมายอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
และสาธารณสุขจังหวัดพิจารณาควบคุมตามความเหมาะสมกับโซนพื้นที่
นายกบอกว่ากับการที่ผมให้อำนาจให้ดาบอายาศิษย์กับพ่อเมือง
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยบางคนก็มองว่าเอ๊ะ
นายกปัดความรับผิดชอบหรือเปล่าโยนความรับผิดชอบหรือเปล่า
นายกบอกไม่ใช่ผมไม่ได้ปัดความรับผิดชอบ
แต่ผมมอบอำนาจในการตัดสินใจให้
เพราะผู้ว่าจะเป็นคนที่รู้พื้นที่ท่านเองดีที่สุด

ใช่ไหมคะนายกบอกด้วยว่ารับฟังทุกเสียงสะท้อน
ไม่โกรธเพราะรัฐบาลต้องดูแลคนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคน
ก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจทั้งหมดได้นะจ๊ะ
แต่ขอความร่วมมือให้ทุกคนทำให้บ้านเมืองปลอดภัย
ผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าไม่ว่าจะเป็นคนไทยแรงงานต่างด้าว
รัฐบาลดูแลเหมือนกันหมดยืนยันว่ายาแล้วก็เวชภัณฑ์มีเพียงพอในการรับมือการระบาดระลอกใหม่
ระหว่างการแถลงข่าวไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะเมื่อวานนี้
คือพูดกับนักข่าวจนจะจบอยู่แล้วอะ จะจบอยู่แล้วอะเออ
แล้วช่วงท้ายเจ้าหน้าที่ดันมาชูป้ายแจ้งนายกบอกว่าถ่ายทอดสดอยู่นะ
นายกก็ออกอาการเวอนิดนึงอ้าวถ่ายทอดสดเหรอ

คนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก
เราเคยตื่นตนกมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเริ่มมีการแพร่ระบาดใช่ไหม
เราก็สามารถทำทุกอย่างให้มันคามดาวลงให้มันสงบลงได้ระดับที่น่าพอใจ
คนไทยทั้งประเทศนะลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ
ห่วงใยทุกคนนะ รักทุกคน เป็นห่วงทุกคนในทุกๆเรื่อง
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะจะต้องดำเนินการ
เพื่อพี่น้องคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคน
คืออย่างนี้ผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
เผื่อจะอาจจะไม่เข้าใจบรรยากาศเวลานายกอยู่กับนักข่าว

นะฮะคือถ้าให้สัมภาษณ์เนี่ยคือถ้าท่านอารมณ์ดีท่านจะเป็นอย่างนี้
แต่อันนี้อาจจะไม่รู้ว่าถ่ายทอดสด
พอถ้าถ่ายรถสดท่านอาจจะตั้งใจพูดเป็นทางการกว่านี้หน่อย
ครับลุงตู่ห่วงใยนะจ๊ะ เจ็ดสิบสามล้านคนห่วงใยหมดนะจ๊ะ นะคะ
ทีนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคค่ะ
ก็หลังจากที่นายกแถลงข่าวท่านก็แถลงต่อเลยนะคะ
งดเว้นไปเลยนะคะห้ามเดินทางข้ามจังหวัดอะไรด้วย
แต่ครั้งนี้ประกาศชัดเจนว่าณตอนนี้นะเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกไป
ป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้ารอบใหม่
โดยมีการแบ่งโซนตามความรุนแรงของการระบาด
แบ่งเป็นสี่พื้นที่ประกอบด้วยหนึ่งค่ะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงมีจังหวัดเดียวเท่านั้นจังหวัดไข่แดง
แล้วก็เป็นกองไฟเบอร์เริ่มเลย
จังหวัดสมุทรสาครนะคะรองลงมาพื้นที่ควบคุมสีส้ม
ก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่สีแดง
มีสี่จังหวัดด้วยกันกรุงเทพมหานครสมุทรสงครามราชบุรีและจังหวัดนครปฐม
เฝ้าระวังสูงก็คือสีเหลืองมียี่สิบห้าจังหวัด
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะสีเหลืองนะคะ
เฝ้าระวังสีเขียวคือจังหวัดที่ตอนนี้ยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเลย

หากจำแนกตามความรุนแรงของผู้ติดเชื้อค่ะ
พื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุด

กำหนดให้เร่งรัดก็คือทำงานเชิงรุก

กักตัวผู้ติดเชื้อจัดตั้งโรงพยาบาลสนามดูแลผู้ป่วยติดเชื้อ
โดยมีมาตรการให้จำกัดเวลาเปิดปิดสถานประกอบการ
ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการระบาดของโรค
แรงงานเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่
ควบคุมการเข้าออกของคนไทย
ตั้งด่านคัดกรองจุดสกัดและสายตรวจ

อันนี้สีแดงสมุทรสาครจังหวัดเดียว
ส้มค่ะเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อมากกว่าสิบราย

อันนี้ให้งดกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะ
หลีกเลี่ยงคนมารวมตัวเป็นจำนวนมากทุกรูปแบบนะ

ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
เฝ้าระวังแรงงานต่างด้าวจากพื้นที่สีแดง
ลักลอบเข้าไปในพื้นที่สีส้ม
สถานศึกษาให้หยุดการเรียนการสอนค่ะ

งดกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะ

อันนี้สีส้มก็จะมีกรุงเทพสมุทรสงคราม

เป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อไม่เกินสิบราย

แต่ต้องลดขนาดงานให้เล็กลง
แล้วก็ลดความหนาแน่นของผู้ร่วมงานด้วย

และไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีผู้ป่วยติดเชื้อ

สามารถทำกิจกรรมได้นะจ๊ะ

ให้ยึดหลักเกณฑ์เหมือนสีเหลืองนะคะสำหรับสีเขียวนะ

ออกมาแบบนี้ไม่ได้ล็อกดาวน์ประเทศไทย
แต่แบ่งโซนสีต่างนานา

จัดได้ไหมสมมุติว่าเขาไปจัดที่บ้านเขา

ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงก็คือสมุทรสาคร

แต่จัดออนไลน์ได้

ฉลองปีใหม่กันอยู่ในบ้านก็ได้

คนในกรุงเทพถามมาจัดได้นะครับ
แต่ต้องควบคุมจำนวนคน
แล้วต้องใช้มาตรการสาธารณสุข

หรือจัดออนไลน์ก็ได้

ให้ใช้มาตรการเดียวกันจัดได้

ของคนที่จะไปร่วมกิจกรรมให้น้อยลง

เครื่องดื่มแอลกอฮอลขายได้ไหม
การขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายได้นะครับผับบาร์เปิดได้นะครับ
แต่ต้องใช้มาตรการสาธารณสุขอย่างเข้มข้นรัดกลุ่มเช่นเดียวกัน
คืออะไรคุณไปคุณนั่งดื่มได้ห้ามยืนห้ามเต้นเด็ดขาด
โต๊ะเว้นระยะห่างกันด้วยให้มันห่างกันสักสองเมตร
สมมุติปุ้ยไปกับผมอย่างนี้ห้ามกอดคอกันนะ
คุณห้ามกอดคอกันคุณห้ามดื่มอะไรแก้วเดียวกัน
ห้ามตะโกนร้องเพลงแล้วต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านเสมอด้วย
ห้ามตะโกนร้องเพลงกลัวน้ำลายมันกระเด็น กระดอนออกเออ
นั่งเฉยกระดิกมือเอากระดิกนิ้วเอาอย่างนี้ฟังเพลงไป
ในรอบที่ผ่านมาตอนที่เขาผ่อนคลายจำได้ไหมล่ะ
บนเวทีที่นักร้องร้องดนตรีสดอยู่นะ
เขาจะต้องมีพลาสติกขึ้นมากั้นอาจจะเป็นพลาสติกบางหรืออะไรแบบนี้
ใช่ไหมฮะนะครับแล้วอย่าลืมว่ารอบที่แล้ว
มีคนเขาดื่มแอลกอฮอลแก้วเดียวกัน ก็เลยติดกั่ นไปเยอะ ใช
โดยสรุปประชาชนเดินทางข้ามจังหวัดได้
ปีใหม่คุณกลับบ้านต่างจังหวัดได้ไม่มีการล็อกดาวน์
ยกเว้นสมุทรสาครพื้นที่สีแดงต้องตรวจอย่างเข้มข้น
และสรุปอีกทีหนึ่งผับบาร์สถานบันเทิงเปิดได้
ตลาดสดเปิดได้ร้านตัดผมร้านเสริมสวยเปิดได้
ห้างต่างเปิดได้แต่ที่เปิดได้ต้องใช้มาตรการอย่างเข้มข้น